เรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันทัศนีบูรณุปกรณ์
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงใหม่พรรคเพื่อไทย
วันนี้ดิฉันมีข้อหารือท่านประธานสภาจำนวนสามเรื่องนะคะ
เรื่องที่หนึ่งขอหารือท่านประธานสภาไปยัง
ยังท่านนายกรัฐมนตรีนะคะเนื่องจากตลอดระยะเวลา
กว่าสามปีนี้มานะคะท่านนายกรัฐมนตรี
ไม่เคยเห็นความสำคัญของสภาเลย ปีนี้เข้าสู่ปีสุดท้ายแล้วนะคะ
ดิฉันจึงขอหารือท่านประธานไปยังท่านนายกรัฐมนตรี
หวังว่าท่านจะให้ความสำคัญกับสภามาสภาเพื่อมารับฟังปัญหาของพี่น้องประชาชน
ที่ผ่านผู้แทนราษฎรมายังรัฐบาลท่านนายกบอกเองว่ามีปัญหาอะไร
เรามาพูดกันที่สภาแต่ท่านนายกแทบไม่มาสภาเลย
หากไม่มีวาระสำคัญของรัฐบาล จึงขอหารือท่านประธานไปยังท่านนายกรัฐมนตรี
ให้ท่านปรับปรุงตัวเองในการให้เกียรติผู้แทนราษดรมารับฟังปัญหา
มาตอบกระทู้ที่สภาบ้างเพื่อที่จะเป็นตัวอย่างที่ดีกับรัฐมนตรีท่านอื่นต่อไปด้วยค่ะ
เรื่องที่สองขอหารือท่านประธานสภาไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
เรื่องค่าตอบแทนเยียวยาชดเชยและเสี่ยงภัยเพิ่มเติมจำนวนห้าร้อยบาทให้กับพี่น้องอสม.
ซึ่งให้ไปตั้งแต่เดือน ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้น
ปัจจุบันพี่น้องอสมยังทำงานอย่างหนักและดูแลชุมชนอย่างต่อเนื่อง
ช่วงนี้ยังเข้าสู่ฤดูฝนนะคะยังต้องมีการแจกทรายอเบดนะคะ
ที่จะต้องมีการฝึกภาคสนามที่เขาชนไก่และที่อื่นๆตามภูมิภาค การฝึกต้องอยู่ใกล้ชิดกันมากนะคะและขณะนี้ยังมีการระบาดของโควิด